ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะคุณแม่คุณแม่คนสวยแม่กบสุวนัน
ก็ควงสองตัวน้อยออกงานอย่างเป็นทางการถือว่าได้เลิกดี
ใช่ค่ะก็คือน้องนาดากับน้องนาดนตอนนี้อยู่ในวัยน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
คือบรรดาสื่อมวลชนเขาก็เลยไม่พลาดที่จะไปเจาะไมค์ถามถึงผลงานละครเรื่องล่าสุดของคุณแม่กบ
ที่มีการเล่นจริงจูบจริงครั้งแรกในละครกับชรจินดาโชติคุณแม่กบจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ช่วยในเรื่องของการท่องบท ส่วนในเรื่องของการแสดงเนี่ยตอนแรกเนี่ยกบก็ได้ คือได้ลงไปลองให้ทำให้เขาดู
แล้วก็เหมือนให้เขาก๊อปปี้วิธีการเล่นของเราแต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าคือรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเกินเด็กอะค่ะ
หนูท่องบทไม่ได้เขาก็จะกลัว

ลองทำให้ดู อาลัมอาลัมบัมบา พูดถึงความรักล่าสุดอาจจะมีแบบ love scene อะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่กบเลยนะคะที่แบบ จริง ตั้งแต่

ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมุมกล้องนะคะ
พฤติกรรมคนดูเปลี่ยนแล้วก็อยากดูอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น
เขาก็เกรงใจค่ะเขาเกรงใจทุกครั้งที่เล่นฉากแบบนี้จะยกมือไหว้ตลอดเวลา
กบพร้อมที่จะทุ่มเทกับงานให้เต็มที่ที่สุดที่มันไม่เกินไปจนน่าเกลียด
ก็เกรงใจเขานะคะแล้วก็ได้มีการบอกกล่าว
แต่กบเชื่อว่าพี่บุ๊กรู้ว่ากบเป็นคนทำงานเต็มที่
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของการจูบจริงเนี่ยพี่กบบอกว่าคือเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
แล้วพี่กบที่ทำทุกอย่างก็คือตั้งใจที่จะทำงานออกมาให้มันดีที่สุดเพื่อคุณผู้ชมทั้งนั้นเลย
โตมาเนี่ยการเป็นนางเอก

การจูบหรือว่าการเล่นอะไรที่เป็นเลิฟซีนของพี่กบเนี่ยต้องรอดูนะ

ถูกต้องซึ่งพี่บุ๊คเข้าใจอันนี้พี่บุ๊คเข้าใจดี
ส่วนน้องนาดนนี่ก็เดี๋ยวฉายแววแน่นอนตอนนี้ก็กำลังแบบหล่อได้ที่เลยจริง
ได้ที่อยู่ในอินสตาแกรมไปก่อนนะคะให้พี่ป้าน้าอาได้ชื่นชมความน่ารักกันไปก่อน